ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องนี้คุณผู้ชมห้ามกระพริบตา
เพราะว่ากล้องวงจรปิดนี้เนี่ยเป็นการบันทึกภาพนาทีเสี้ยวชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
ของคุณลุงท่านหนึ่งเขาขับรถกระบะมา
เสร็จแล้วก้มหยิบโทรศัพท์มือถือบางคนเคยทำ อ่าใช่
ถ้าใครก้มแล้วเผลอขึ้นมาแป๊บเดียวแบบนี้ระวังเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โหวินาทีชีวิตได้เลยอะค่ะ
คือคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงดินคุณผู้ชมคะ
คือพุ่งชนอย่างจังแล้วก็รถกระบะพลิกคว่ำ
แล้วก็ถลายไปกับพื้นกลางถนนอยู่แบบนี้
คือคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ที่บริเวณไหลทาง
เสร็จแล้วก็มีกระบะของคู่กรณีซึ่งขับมา
แต่ขับมาอยู่ดีก็พุ่งชนท้ายเขาอย่างจังแบบนี้แหละค่ะ
ก็คือต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากที่คนขับรถกระบะ
จังหวะนั้นก็เลยเสียหลักแล้วก็ไม่สามารถควบคุมรถเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนปลวกแดงค่ะในพื้นที่จังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์อยู่ในสภาพความเสียหายสามคันด้วยกัน
เป็นกระบะสองคันนะคะแล้วก็รถเก๋งอีกหนึ่งคัน
ห่างจากจุดชนไปสักประมาณยี่สิบเมตรอะค่ะสภาพก็โอ้โหด้านหน้าพังยับเยินไปหมดเลยนะคะ
ด้านซ้ายมีรอยยุบไปจนถึงห้องเครื่องเลยอะค่ะ
ตรวจสอบพบว่าคนขับกระบะเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
รถกระบะสีดำที่ถูกชนท้ายอะค่ะก็มีร่องรอยการเฉี่ยวชนที่บริเวณด้านท้ายยุบพังเสียหายเช่นเดียวกันแต่ไม่มากนัก
ส่วนที่มาที่ไปก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุผู้สื่อข่าวรายงานว่ารถกระบะสีบอลคันต้นเหตุนะคะ
ขับมาจากถนนเส้นปลวกแดง มุ่งหน้าเข้าปลวกแดงค่ะ พอมาถึงที่จุดเกิดเหตุปรากฏว่าเหมือนเอ่อเสียหลัก
แล้วก็ถลายไปจนกระทั่งพุ่งชนรถที่จอดอยู่ข้างทางหนึ่งคัน ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายมนตรีพัฒสาริกรรมนะคะ
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคันต้นเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยยอมรับเลยแล้วกัน
คือก้มหยิบโทรศัพท์พี่คิง
คือสายตาหลุดจากการโฟกัสที่ถนน

เสียสมาธิไปเลยหยิบโทรศัพท์เพียง
แค่เสี้ยววินาที ใช่ค่ะเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ชนเข้าอย่างจังแบบนี้เลยลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ น่ากลัวมากนะครับแบบนี้ พอเงยหน้าขึ้นมาก็ ออกมาจากทางโรงน้ำตาลครับ ครับ โรงน้ำตาลเนาะ
แล้วพี่จะมุ่งหน้าไปไหนครับ มาปลวกแดงครับ มาปลวกแดง ครับ แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุนั้นมันมันเกิดอะไรขึ้น
ครับผม น่าจะไปหยิบโทรศัพท์แล้วก็ เบี่ยงเลย ครับ อ๋อคว้าคว้ามือไปหยิบโทรศัพท์ แล้วก็มัวแต่มองเนาะ พอเงยหน้าขึ้นมาก็ ชนตูดเขาไปแล้ว แล้วพี่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม ครับครับ ครับผม ชนไปแล้ว ครับผม
ครับ ก็มีปากแตกแล้วก็เจ็บหนกนิดหน่อย เคราะห์ดีนะคะที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตบาดเจ็บเล็กน้อย

ไลน์เล่นแชทคุยโทรศัพท์ตอนขับรถก็ไม่ควรเช่นกัน
ดูสภาพรถเห็นไหมฮะ คือเสียเวลาอีกสักหน่อยคือไปถึงปลายทางก่อนแล้วก็ค่อยหยิบโทรศัพท์ค่อยตอบไลน์ดีกว่าที่จะต้องมาเสียเงินค่าซ่อม หนักกว่านั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะครับค่ะ อาถูกต้อง